ช่วงนี้นะคะต้องแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันหน่อยไทยต้องช่วยไทย
ถ้าเราไม่ช่วยใครแล้วก็ไม่รู้ใครจะช่วยเราเหมือนกัน ไปท่องเที่ยวกันแล้วก็ไปขอพรกันได้แบบสมหวัง ก็วันนี้ไงเขาลงทะเบียนให้
กันด้วยไปนี่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเกาะสีชังชลบุรี อะไม่เชื่อนะคุณนะว่าที่นี่จะสวยสดงดงามขนาดไหนไปดู มากันที่เกาะสีชังทะเลไทยใกล้กรุงเทพที่หลายคนชอบมาพักผ่อนกับบรรยากาศดีๆและสวยงาม
แบบนี้ล่ะค่ะ และนอกจากจะมาชมความสวยและท่องเที่ยวกันแล้ว สิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคน

มาแล้วต้องทำคือการมาสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่
ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ชาวชนบุรีมาอย่างยาวนาน
สารเจ้าพ่อเขาใหญ่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเกาะสีชัง
ตั้งอยู่บนเนินเขาริมทะเลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวศรีชัง
เชื่อกันว่าใครมาขอพรก็จะประสบความสำเร็จกันแทบทั้งนั้น
ว่ากันว่าที่เรียกว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่
เพราะตั้งอยู่บริเวณเขาที่เป็นลูกใหญ่ที่สุดของเกาะศรีชัง
ซึ่งบริเวณนี้พบโดยพ่อค้าชาวจีนที่นั่งเรือผ่าน
เวลากลางคืนพ่อค้าจะเห็นแสงสว่างพุ่งจากเขาบริเวณนี้เสมอ
แต่ตอนกลางวันไม่เห็นมีแค่ป่าเขาธรรมดา
พอได้พาชาวบ้านขึ้นมาก็พบว่าแสงที่เห็นคือบริเวณพื้นที่ธรรมดา
จึงจุดทูปอธิษฐานขอให้ได้เห็นให้ได้เจอปากถ้ำที่มาของแสง
แล้วก็สำเร็จปรากฏปากถ้ำขึ้นมาค่ะ
จึงเกิดเป็นความศรัทธาแรงกล้า
และไปบนบานขอให้เจริญรุ่งเรืองทางการค้า
เมื่อประสบผลสำเร็จจึงได้ก่อสร้างเป็นสารเจ้าพ่อเขาใหญ่ขึ้น
ซึ่งองค์ท่านที่เรากำลังเห็นอยู่นี้จะสังเกตว่า

เป็นเพราะว่าไม่ว่าชาวบ้านจะแต่งคิ้วให้ท่านสักกี่ครั้ง
คิ้วก็จะหลุดเหลือข้างเดียวเสมอค่ะ
นอกจากนั้นลักษณะโดยรวมของท่านที่เห็นอยู่นี้
เป็นลักษณะของความใจดี
ว่ากันว่าใครขออะไรก็ให้
โดยเฉพาะเรื่องของการงานค้าขาย
รวมไปถึงเรื่องของความรักก็เป็นที่เรื่องลือในความสมหวัง
นอกจากสักการะสารเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้ว
ยังสามารถเดินมาเขียนกระดาษแดง
ที่สารเจ้าพ่อแห้งเจียที่อยู่ติดกัน
เพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์ฝากดวงได้อีกด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะสถานที่เล็กแต่สวยงาม
แถมยังมีเรื่องราวความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์
หากว่ามีโอกาสก็อยากจะชวนคุณผู้ชมมาพักผ่อนกันที่นี่
เกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี
บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม
แล้วบอกไว้เลยว่าเขาบอกว่าองค์พ่อเขาใหญ่นี้นะคะ
เจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากหินเกิดจากธรรมชาติจริง

ถ้ายังไม่เคยต้องไปนะเพราะว่าค้าขายรุ่งเรือง
ความรักเนี่ยเขาบอกว่าใครยังไม่มีเนี่ยจะสุขมากล้นเด้งดึงดังเลย

แจ๊คต้องไปไปไหว้ขอพรกันได้นะคุณผู้ชมนะ
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะศรีชังชนบุรี

อยากไปขอให้ร่ำขอให้รวยเพราะพรุ่งนี้ผลรางวัลประกาศใช่ไหม
ไปวันนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ แต่พรุ่งกลับไม่ได้
ไม่ไปเดี๋ยวกลับไม่ได้ก็อธิษฐานจิตอยู่ที่นี่ก่อนละกัน